รายการนี้มันสนุกมาก สนุกดิฉันเต้นทุกเบรกจริงแต่จะบอกว่าเบรกนี้อย่าเพิ่งเต้นก่อน
ใจลึกก่อนเดี๋ยวพี่ป๋ออารมณ์ไม่ดีเขาบอกว่าพี่ป๋อนะคะเมื่อวานนี้
ร่ายยาวลงในอินสตราแกรมคุณผู้ชมโอ้โหยาวเหยียดเลยทีเดียว
บอกว่าผมไปทำอะไรให้นักหนาถึงได้จง

นี่แหละค่ะท่าทางว่าจะมีประเด็นดราม่านะเมื่อ
พระเอกผิวเข้มคุณป๋อนัทธวุฒินี่แหละ
บรรยายความรู้สึกยาวเหยียดคุณผู้ชมดูสิยาวไม่ยาว

ผมนายนัทธวุฒิสกิจใจผมรักงานแสดงละคร
ผมรักงานแสดงผมทำงานด้วยหัวใจล้วน
ผมเป็นเด็กเพชรบุรีเดินตามทางของตัวเอง
เลือกเองดีร้ายผมรับผิดชอบเอง

แต่ถ้าคุณเกลียดผมช่วยบอกสาเหตุให้ผมฟังสักนิดเถอะครับ

คุณถึงจงเกลียดจงชังผมขนาดนี้
คุณพยายามดิสเครดิตผมแต่มันยิ่งทำให้ผมแข็งแรงขึ้นนะครับ
ผมบอกเอาไว้ก่อนเลยผมแข็งแรงมาก
คุณทำอะไรผมไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
เถอะครับผมพยายามสร้างสิ่งดี
ตัวอย่างดีในวงการบันเทิงผมไม่ท้อหรอกครับสบายมาก
ผมมีแต่สิ่งดีในชีวิตคุณไม่เห็นหรอกครับ

อย่างน้อยเราก็เคยรักกัน
แฮชแท็กไม่มีดราม่านะครับ
แฮชแท็กไม่มีปัญหาครอบครัวนะครับ

อะ ยาวจริงอ่านเองยังเมื่อยปากเลย
สาเหตุข้อความดังกล่าวน่าจะมาจากกระแส
โจมตีผลงานละครรีเมคเรื่องล่าสุด
เรื่องนี้เขาวิจารณ์ตั้งแต่ผู้จัดนักแสดง
ฉากหลังตัวประกอบทุกอย่างโดนเละนะคะ
ก็เลยออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพอ

เพราะว่าแบบแหมพี่ป๋อก็อยู่วงการมาหลายปี
แล้วทำไมเล่นเรื่องนี้มันโดนเยอะโดนแยะซะเหลือเกินนะฮะ
บางคนก็ให้กำลังใจให้ความ

ให้พี่ป๋อกลับมารู้สึกดีได้เหมือนเดิม
อยากให้พระเอกคนดังมองข้ามสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจ

มันมีทั้งคนรักและคนชังอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไม่รอให้สงสัยกันนานนะฮะ
ต่อสายตรงเลยสอบถามกับผู้จัดการส่วนตัว
ของคุณป๋อนัทธวุฒิได้รับคำตอบแค่ว่า
ไม่ทราบว่าเหตุใดที่พระเอกชื่อดังถึงโพสต์ข้อความแบบนี้
แต่เชื่อว่าไม่น่ามีอะไรที่ต้องกังวลใจค่ะ
แต่ว่าอยากให้ฟังจากปากพี่ป๋อเองจะดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเร็วนี้พี่ป๋อเขาก็มีไปออกงาน

บางทีดาราดังเวลาเกิดเรื่องเกิดราว
เขาก็ใช้พื้นที่สื่อพื้นที่โซเชียลนี่แหละ

คนก็เดากันไปว่าเรื่องของละครนางธาตุหรือเปล่า
ใช่ ดิฉันอุตส่าห์ไม่พูดชื่อพี่มิว วิจารณ์เยอะเลย
ก็คุณขึ้นภาพมาขนาดนั้นแต่งตัวขนาดนั้นละครอะไรคะ